ที่คุณหมอวรงค์ก่อนเพราะว่าคุณหมอวรงค์พาดพิงใช่ไหมแล้วสองพรรคเขาก็พาดพิง คือคุณหมอวรงค์มีปัญหาแค่ผู้ว่าของก้าวไกลหรือมีปัญหากับผู้ว่าของชาติพัฒนากล้าด้วยคะ คือผมว่าประเด็นสำคัญของผู้ว่าก้าวประเด็นเดียว

ชาชนเยอะมาก เพราะว่าน้องไอติมต้องกลับไปอ่าน กลับไปอ่าน เออ เหลือหลายจังหวัด เหลือ
จังหวัดหลายจังหวัดนะ เกี่ยวกับเรื่องการ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมอยากจะ
ให้น้องไอติมกลับไปอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการกระจายอำนาจของประเทศญี่ปุ่น
ครับ เพราะสิ่งที่ไอติมพูดให้กับประชาชนฟังนั้นไม่จริงฮะไม่ใช่
พูดแบบนี้มันเหมือนศรีธนญชัยครับ ไม่ใช่

งั้นงั้นคุณหมอ ให้จบ เดี๋ยวกลับไปที่ไอติมเคลียร์เคลียร์นะ
เพราะประเด็นของพรรคก้าวไกลผมไปอ่านโดยละเอียดนะ
เขามอบอำนาจให้กับผู้ว่าทุกอย่าง

แม้แต่ออกกฎหมายเหมือนรัฐธรรมนูญของตัวเองนะฮะ

คือทหารศาลเงินตราและการต่างประเทศ

ในความเป็นจริงแล้วของญี่ปุ่นไม่ใช่แบบนี้เลย
ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการกระจายอำนาจรูปแบบคล้ายๆกทม.

สุขสาธารณูปโภคและอื่นๆที่รัฐบาลกลางมอบให้
แม้แต่จะใช้เงินใช้การคลังต้องขออนุมัติจากรัฐบาลกลาง
งั้นการที่ยกตัวอย่างญี่ปุ่นปุ๊บทุกคนมีความรู้สึกเคลิ้มว่าใช่
แต่จริงๆไม่ใช่มันคนละอย่างกลับไปอ่านหนังสือใหม่ครับ
ขอกำประเด็นนี้ก่อนนะเท่ากับว่าจอมขวัญสรุปถูกคือ
รูปแบบที่มีปัญหาของหมอวรงค์คือมีปัญหากับของแบบก้าวไกล
ไม่มีปัญหากับของชาติพัฒนากล้าถูกไหมถูกไหมก่อน
คือตอนนี้เนื่องจากว่า ของเขาเนี่ยมีประเด็นที่ถูกเผยแพร่ที่ให้ผม ได้อ่าน หนังสือเยอะ ใช่ไหมอ่า เข้าใจอ่าไอติม คุณผลิตเชิญ ค่ะครับผมผมไม่คือเพราะว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนเอา เอาเอาเอา clear cut ก่อน
ตกลงคุณหมอกับผมนี่ไม่มีอะไรกันถูกไหมคุณหมอ โอเคขอบคุณครับคุณหมอครับ ไม่มีอะไรกัน ไม่มีอะไรกัน เอาเชิญคุณพริศค่ะ ผมก็ต้อง
คงไม่คงไม่ไปสั่งสอนใครให้ไปอ่านหนังสือหรือว่าไปขึ้นเสียงกับใคร

รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดพรบอยู่ลำดับข้างล่าง

เรายืนยันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยยังเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นรัฐเดี่ยว

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอว่ามีการปรับแผนพรบ.

มันไม่สามารถขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญได้
และอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือว่า

ก็คือว่าระบุข้อยกเว้นว่าท้องถิ่นทำอะไรไม่ได้

แต่ไม่ได้มีตรงไหนที่อนุญาตให้ท้องถิ่นนั้น
มีการมีการเขียนรัฐธรรมนูญของตัวเองอยู่แล้ว

ผมก็ฟังคุณหมอวรงค์พูดในรายการคุณจอมขวัญอีกสื่ออีกสำนักหนึ่ง

เราเป็นคนริมด้วยกันเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ใช่ คุณหมอค่ะอาจารย์แป๊บเดียวแป๊บเดียว คือเหลือแค่ อ่า นะฮะครับ
สองนาทีนะในทีวีนะ